กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการลักขโมยกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้อย่างที่คุณสุภาษาราทิ้งท้ายไปเบรกที่แล้ว
ขโมยธรรมดาโลกไม่จำค่ะ
ต้องพิษดารอึก่อนขโมย
สร้างความลำบากสร้างความเดือดร้อน
จุดหลักที่ระยองกับชนบุรีภาคตะวันออกทั้งนั้นเลย
พาคุณผู้ชมไปดูที่แรกที่ชนบุรีกันก่อนกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหัวขโมยรายนี้แหละค่ะ
เป็นผู้ชายอายุสักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีตอนแรกขับรถกระบะมานะ
จอดเสร็จปุ๊บก่อนลงมือขโมยค่ะไปตักน้ำมาก่อน
สงสัยปวดมาแล้วก่อนหน้านั้นไปตักน้ำมาปุ๊บ
นั่งยองเลยค่ะปลดทุกข์ให้เรียบร้อย
ล้างก้นของตัวเองล้างก้นเสร็จปุ๊บไปหยิบมีด
มีดผ่าแตงโมซึ่งแช่ไว้ในตู้เย็นหลังจากนั้นเสร็จสิ้นขบวนการตรงนี้ปุ๊บ
ตระเวนเลยค่ะเดินไปขโมยของตามแผงต่างแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือ ตลาดสดหนองซาก หมู่สามอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะ
ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ย
โอ้โหกล้องวงจรปิดเนี่ย ชี้ให้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายละเอียดทียิบแบบนี้ค่ะ
ทำอะไรบ้างเออชัดมากแล้วเนี่ยกล้องวงจรปิดนะ
นี่หยิบมีดมาแล้ว อ่าแตงโมแตงโมแตงโม เอาออกแล้วก็จะเอาเข้าใหม่
เออจะเอาข้าวใหม่ใช่แตงโมลูกโตๆหวาน อืม น่าจะหวาน
นี่แหละแล้วก็รับประทานไปด้วยค่ะหลังจากนั้นเสร็จนะคะ
เราก็เลยไปคุยอ่านี่กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
จับพฤติกรรมได้หมดแหละไม่นานหรอกตำรวจชนบุรีเก่งเดี๋ยวก็จับได้เนาะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านขายแตงโมเล่าบอกว่า
เมื่อมาถึงร้านก็พบว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันลักษณะคือเชิดเงยหน้าขึ้น
เพราะฉะนั้นก็เลยเดินสำรวจตรวจสอบเอ๊ะไปเจอคนร้ายเนี่ย
ขโมยมีดไปหนึ่งเล่มแตงโมไปหนึ่งลูกทีนี้ตัดสินใจเอาละว่ะ
เปิดกล้องดีกว่าไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเอ๊ะมันมีอะไรผิดสังเกตเนาะ
ปรากฏว่าเห็นหมดเลยคนร้ายเป็นผู้ชายบุกเข้ามา
มาทำอะไรบ้างอึก่อนขโมยนะคะหลังจากนั้นค่ะ
คนร้ายก็ตระเวนไปลักทรัพย์ตามร้านค้าต่างๆอีกหลายร้านนะไม่ใช่ร้านแตงโมร้านเดียวนะคะใช้คำว่าตระเวนเพราะไปก่อเหตุหลายร้านทีนี้พ่อค้าแม่ค้าใน
ตลาดสดเนี่ยนะคะเขาก็เลยมาจับกลุ่มพูดคุยกัน
โอ้โหคุณค่ะไม่ธรรมดานะเพราะหัวขโมยรายนี้สามารถขโมยทรัพย์สินไปได้เป็นจำนวนมาก
หลายรายการเราไปสอบถามพูดคุยกับหนึ่งท่าน
เป็นเจ้าของร้านขายไข่ไก่ คุณลุงวรกิจวิรุณคุณการ
คุณลุงเล่าให้ฟังบอกว่า จะมาเปิดร้านขายของตอนเที่ยงทุกวัน
เมื่อรู้ว่ามีคนร้ายมาลักทรัพย์มาก่อเหตุลักษัพก็จะรีบมาตรวจสอบทรัพย์สินของตัวเอง
ปรากฏว่ามีพัดลมที่เพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึงสามเดือนเท่านั้นนะคะ
ราคาห้าร้อยบาทมันก็เอาไปด้วยมันก็ขโมยไปด้วย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่ถูกขโมยแบบนี้ค่ะ
จากชนบุรีขับรถมาอีกสักนิดนึงมาถึงระยองนะคะ
มีเหตุการณ์คนร้ายงัดร้านจุดนี้เป็นร้านป้ายโฆษณาชื่อดัง
ก็คือก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยอึ๊ะเหมือนกัน

แต่พฤติการของคนร้ายก็คือเขาปีนขึ้นไปบนกันศาสตร์ชั้นสอง
งัดหน้าต่างบุกเข้าไปก่อเหตุงัดลิ้นชัก
ลิ้นชักนี้มีเงินสดและเขาก็ได้ไป แปดหมื่น บาท
ทองก็เอาไปสิบเอ็ดบาท
รวมแล้วทรัพย์สินที่หายไปมูลค่ากว่าสามแสนบาท

คือเขาเห็นกล้องวงจรปิดในร้าน
หลักฐานนี้เก็บไว้ไม่ได้เขางัดไปทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยค่ะ
เอาไปเผาทำลายที่ป่าละม้อข้างร้าน

นอกจากนี้ช่วงที่นั่งรอเซิร์ฟเวอร์

ค่าศึกน่าจะลุกรานช่วงลำไส้ใหญ่
ก็เลยหันหลังให้กองไฟแล้วก็ถ่ายออกมาด้วย
เหมือนกันเลยอื้อตรงนั้นเลยเนี่ยนะคะ
นายอิทธิชัยสุธินนท์เจ้าของร้านเล่าว่า
หลังจากปิดร้านเย็นเมื่อวานนี้เดินทางกลับบ้านพัก
ที่เย็นใจแบบนี้เพราะทุกวันลูกน้อง
จะนอนอยู่ที่ชั้นสาม สองคน
แต่พอมารู้ว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สิน

พนักงานของร้านจะสแกนลายนิ้วมือเข้าไปทำงาน

สงสัยก็เลยไปดูเบรกเกอร์ไฟฟ้า
เอ้าทำไมมันถูกยกขึ้น

ข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจาย
ตรวจสอบทรัพย์สินหายไปอีกนะคะ
ทั้งนี้เจ้าของร้านบอกว่ามันก็น่าสังเกตนะ
ว่าทำไมคนร้ายถึงรู้ว่าทรัพย์สิน